คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานี
ผีดุกับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเรามีนัดเจอกันเป็นประจำทุกค่ำคืนของวันศุกร์ สี่
และในค่ำคืนวันนี้รวมไปถึงตลอดเดือนกันยายนนี้
เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณสัยมนต์ดำ
สิ่งเหล่านี้มันมีจริงหรือไม่
เราจะมาฟังเรื่องราวต่างเหล่านี้ไปพร้อมกันครับ
และแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้พร้อมเป็นที่เรียบร้อยครับ
เรื่องราวของเขาน่าสนใจมากเป็นเรื่องราวของคุณเป้
ตอนนี้นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

เรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้ครับ
แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องผีเรื่องสางโดยตรง
แต่มันเป็นเรื่องของคุณสัยมนต์ดำที่ทุกวันนี้เนี่ยเขายังมีการถกเถียงกันอยู่
ว่าเฮ้ยตกลงมันมีหรือไม่มี
และวันนี้เรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันชื่อเรื่องว่ากรรมสนอง
แน่นอนนะครับว่าเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับคุณสายมนต์ดำมันจบไม่สวยทุกเรื่องนะ
เดี๋ยวต้องมาฟังเรื่องนี้ของคุณเป้เป็นยังไงครับ

คือเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่พี่สาวคนหนึ่งเล่าให้ผมฟัง
เขาชื่อว่าพี่จินะฮะพี่จิเนี่ยเขามีสัมผัสพิเศษ
หรือที่เราเรียกกันว่าสัมผัสที่หกที่ได้รับรู้ถึงเรื่องวิญญาณหรือความลี้ลับที่คนธรรมดามองไม่เห็น
พี่จิเล่าให้ผมฟังว่าจุดเริ่มต้นของแกเนี่ยในสมัยเด็กๆตอนอายุสัก สามถึงสี่ ขวบฮะกำลังเข้าปหนึ่งอะพี่แจ๊ค
เด็กนะก็ไปโรงเรียนทีนี้ก็ไปนั่งเล่นแล้วก็วิ่งเล่นเล่นซ่อนหากันตามภาษาเด็กอะฮะ ครับ
ก็ช่วงหนึ่งครับพี่เขาวิ่งไปตรงที่เหมือนกับเป็นกำแพงกำแพงของโรงเรียน
ทีนี้ก็เหมือนเห็นคนแก่คนหนึ่งเป็นลุงคนแก่ๆคนหนึ่งยืนอยู่ตรงบริเวณที่เป็นกำแพง
แล้วก็ฝักมือเรียกอีหนูอีหนูมาแอบตรงนี้สิ
เหมือนเรียกเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้โอเคเพื่อนหาไม่เจอหรอก
ใช่ครับซึ่งตอนนั้นพี่ฉีก็บอกว่าเพื่อนเนี่ยกำลังเหมือนกับวิ่งหาเขาอยู่
ด้วยความที่เขากลัวที่จะโดนเหมือนกับจะโดนโป้งหรือโดนอะไรอย่างนี้
เขาก็วิ่งแอบไปในซอกนั้นมันเป็นซอกเล็กที่เด็กมันเข้าไปได้
แล้วก็พี่จีก็เลยคานเข้าไปในซอกนั้นก็แอบไปอยู่สักพักใหญ่ใหญ่
ก็ไม่เห็นมีเพื่อนคนไหนเลยมาหาเขา เขาก็เลยเฮ้ยก็เลยคานออกมาคานมาออกมาจากในซอกนั้นนะฮะ
พอคานออกมาปุ๊บทีเนี้ย พอพี่จิออกมาทั้งตัวพี่แจ๊ค
เด็กแถวนั้นที่วิ่งตามหาแกอยู่ กรี๊ดแตกกันหมดเลย
แล้ววิ่งหนีกันหมดทั้งอาคารเลยอะเพราะว่าแกไม่ได้ออกมาแค่ตัวเปล่า
แกไปหยิบหัวกระโหลกของคนตายออกมา
คือไปคว้าหัวกระโหลกในนั้นมีหัวกระโหลกเหรอ?
ใช่ครับซึ่งตอนนั้นเด็กมันก็ตกใจแต่ว่าพี่จีแกไม่รู้ว่าไอ้หัวกระโหลกเนี่ยมันน่ากลัวหรือมันเป็นอะไรนะ
แกก็เลยถือเล่นอยู่ตรงนั้นเหมือนกับมองซ้ายมองขวา
ทีนี้เสียงมันดังจนถึงกับพะโลงคนหนึ่งพะโลงเนี่ยก็อยู่บริเวณตรงนั้นไง
เขาบอกอย่ามาเล่นโยนมาทิ้งไปเขาดุเขาเอ็ดพี่จีอะ
พี่จิก็เลยเขาเป็นเด็กพอโดนผู้ใหญ่ดุก็เลยตกใจก็เลยโยนหัวกระโหลกนั้นเข้าไปใน ในซอกนั้น กลับคืนไปนะ

แน่นอนว่าตามกำแพงวัดเนี่ยก็จะมีการเอาอัฐิ
ผู้วายชนเนี่ยเอาไปเก็บไว้ในนั้น
ทีนี้ก็พอสืบไปสืบมา
มันเหมือนกับบริเวณตรงนั้นมันใกล้ที่เป็นเมนเผาศพด้วย
ทีนี้พี่จิก็เริ่มสัมผัสตรงนี้มาได้เรื่อย
จนพี่เขาเนี่ยอายุได้สิบเจ็ดปีนะฮะ
ก็ได้มาอยู่อาศัยอยู่ที่จังหวัดสมุทรประการ
กับอยู่กับพ่อกับแม่นะฮะ
ก็มีบ้านหลังเล็กครับเป็นบ้านที่ไม่ใหญ่โตอะไรมากมายก็เป็นบ้านไม้นะครับ
วันหนึ่งครับพี่จิเนี่ยเขาได้ไปเห็นป้าคนหนึ่ง
เดินมาด้อมมองอยู่บริเวณตรงข้ามบ้านของแกเนี่ยนะฮะ
ก็ทุกคนจะรู้ดีว่าป้าคนนี้เป็นคนที่มีฐานะ
ปล่อยเงินกู้ให้กับคนแถวนั้นนะฮะ
เสร็จแล้วอยู่มาวันหนึ่งป้าคนนี้เขาก็ระดมคนคนงานมาเต็มเลย
มาสร้างบ้านข้างล่างอะเป็นเป็นปูน อ่าข้างบนเป็นไม้ เป็นปูน อืม
ทีนี้พี่จิเนี่ยบอกว่าเห็นการก่อสร้างตั้งแต่แรกเลย
ในการลงเสาเข็มในการทำทุกอย่างเลย
มีการเชิญพระมาทำพิธีทุกสิ่งทุกอย่าง

เสร็จแล้วพอรู้มาทีหลังว่าบ้านหลังนี้เป็นคนสร้างให้ลูกชายแก

และป้าคนนี้รักพี่คนนี้มากก็คือพี่ออสลูกชายแกนะฮะ
แล้วก็พี่ออสเนี่ยก็ทำงานเป็นทหารเรือ
แล้วก็มีสาวแถวนั้นหมายตามองมากเลย
ลูกก็หล่อพี่แจ๊คแล้วก็ยังมีฐานะอีกอะไรอย่างนี้
สาก็แบบจ้องมองพี่ออสมากแต่พี่ออสไม่มองใครเลย
พี่ออสเนี่ยได้ไปหลงรักกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อพี่กิ๊ก

เป็นคนต่างจังหวัดที่ย้ายเข้ามาที่อยู่จังหวัดสมุทรการมาทำงาน
แล้วก็มาชอบคอกับพี่ออส
พี่ออสเลยเนี่ยก็เลยคว้ามาแล้วก็มาหาคุณแม่
แล้วก็บอกว่าคนนี้คนที่เขารักแล้วก็แต่งงานด้วย
คุณแม่ก็เลยเหมือนกับไม่ได้เอกใจอะไรเพราะว่าตามใจลูกนะฮะ
ก็เลยสร้างบ้านหลังนี้เพื่อไปเรือนหอ
ก็คือบ้านหลังนี้เป็นเรือนหอให้กับลูกชายตัวเอง

จากนั้นก็อยู่กันมาเรื่อย
พี่พี่จีบอกว่าสองคนเนี่ยพี่ออสกับพี่กิ๊กเนี่ย
เขาเป็นคนที่อัธยาศัยดีมากนะฮะ
เขามาเข้ามาคุยมาอะไรทุกอย่างกับครอบครัวของพี่จีเนี่ย
จีเนี่ยเหมือนกับว่าเข้าออกนอกในได้สบายเลย
นอนไปกินอยู่ที่บ้านของพี่ออสกับพี่กิ๊กได้สบายเลยครับนะฮะ
ก็เป็นอย่างนี้มาทุกวันทุกวันทุกวัน
วันหนึ่งครับพี่จิเนี่ยเขาเริ่มไปเรียนต่อ
แล้วก็ต้องไปอยู่ที่กรุงเทพย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพนะฮะ
ก็เหมือนกับนานจะกลับมาที

แต่ข่าวเนี่ยก็ยังรู้ว่าพี่กิ๊กเนี่ยเริ่มท้อง
จากนั้นก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่จิได้กลับมาเยี่ยมบ้าน
ปรากฏว่าพี่กิ๊กเนี่ยคลอดลูกออกมาแล้วเป็นลูกสาวน่ารักเลยนะฮะ
แต่พี่จีบอกว่าพอได้เข้าไปคุยกับพี่กิ๊กเนี่ย

จากคนที่คุยเก่งอัธยาศัยดีเป็นคนที่ซึมเศร้า
แล้วก็ไม่ค่อยพูดครับพี่แจ๊คถามคำตอบคำ
ใช่ครับแล้วก็สิ่งที่แกสังเกตได้คือว่าพี่ออสไม่กลับมาแล้ว

ไม่เคยเห็นพี่ออสเลยก็เลยถามว่าพี่กิ๊กแล้วแฟนพี่อะแฟนพี่อยู่ไหนอะไรนี่ไม่เห็นมาเลย
แกก็พูดเหมือนกับปัดไปว่าพี่ออสคงงานเยอะ อะไรประมาณนั้น
แกก็เลยเห็นหน้าสีหน้าไม่พอใจหรือสงสารก็เลยไม่ได้ถามต่อ
จากนั้นแม่ของแม่ของ พี่จิเนี่ยก็เลยบอกว่า
เออจิเอ้ยเองอะไปอยู่เป็นเพื่อนกับพี่เขาสิ
เขาจะได้ไม่เหงามีอะไรจะได้คุยกันปรึกษาหารือกัน
โอเคทีนี้พี่จีก็เลยไปนอนอยู่บ้านหลังนั้น
คุกคลีอยู่บ้านหลังนั้นซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เพราะว่าพี่จิเนี่ยก็นอนเล่นอยู่ตั้งแต่เล็กแล้วตั้งแต่

ตกกลางคืนนะครับพี่จีเนี่ยก็กางมุ้งกัน

คืนนี้ถ้าปวดท้องอะไม่ต้องเข้าห้องน้ำข้างล่างนะ ไอ้ อืม
ตรงนั้นพี่จิก็เริ่มไม่เอกใจเลยเพราะว่าก็เคยใช้อยู่นะ
ที่เอกใจคำหนึ่งที่พี่กิ๊กบอกว่า
จิแล้วถ้าคืนนี้ถ้าได้ยินเสียงอะไรไม่ต้องทักนะ

ซึ่งคำนี้พี่จิเนี่ยเขาคิดอยู่ในใจว่า
มันต้องมีอะไรมันต้องมีอะไรบ้างในบ้านหลังนี้
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะฮะก็นอน

พี่จีบอกว่าแกหลับลึกมากเลยพี่แจ๊ค
สะดุ้งตัวเหมือนรู้สึกตัวอีกทีตอนประมาณสักเกือบตีสอง
ได้ยินเสียงคนกำลังเดินขึ้นมาบนบ้าน

อ่าใช่ข้างบนเป็นไม้ ถูกถูก ใช่ครับ
และน้ำหนักของคนมันหนักมากพี่แจ๊ค
มันทำให้กระดานบนกระดานที่บันไดขั้นบันไดมันแอ๊กเอี๊ยกแอ๊กหนักมาก
แกก็นอนฟังอยู่อยู่สักพักหนึ่ง
แต่ที่เสียงแกฟังไปเรื่อยเนี่ยมันไม่ได้เป็นเสียงแค่เอี๊ยดแอดอย่างเดียวพี่แจ๊ค
มันเป็นโซ่อะ เออที่ลากเหมือนกับลากขึ้นบันไดทางเป็นขั้นคลื่น
คืดขึ้นมาทีละขั้นทีละขั้น
แกรู้ดีว่ามันมันไม่ธรรมดาแล้ว ทีเนี้ยแกก็เลยหันไปมองพี่กิ๊ก
เหมือนกับจะบอกว่าพี่กิ๊กมีคนมานะมีคนกำลังขึ้นบ้าน
พี่แจ๊ครู้ไหมว่าพี่กิ๊กจะทำยังไง
เอาผ้าคุมโปรงคุมหัวตัวเอง พร้อมกับลูกอะ แล้วกอดลูกแน่
เสียงตรงนี้มันก็ดังขึ้นมาเรื่อยเรื่อยจนมาถึงจะใกล้ประตูอยู่แล้ว

พี่จิรู้ทันทีเลยไม่ใช่คนพี่แจ๊ค อ่าอ่า
เพราะว่าสีหน้าและท่าทาง

ก็เลยเทิบตัวเองเข้าไปนอนใกล้
แล้วก็คุมโปรงกับพี่กิ๊กไปด้วย

แม่หนูไปนอนที่บ้านหลังนี้แล้วนะ

ตั้งแต่นั้นมาก็พี่จิเนี่ย

ซึ่งเขาเผชิญอยู่กับอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะ
ใช่ครับ จากนั้นก็เหมือนกับคุณแม่ของทางพี่จีเนี่ยบอก

แต่พี่แจ๊คอยู่ได้ไม่ถึงไม่ถึงสิบวัน
พี่กิ๊กเนี่ยนะฮะได้มาบอกว่า

เพราะว่าที่นอนทุกคืนเนี่ยมันมีเสียงแปลก
แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่เขาสัมผัส
มันต้องมีใครอยู่ที่บ้านหลังนี้ไม่ว่าจะเป็นเสียงลูดขูดขีดตามกำแพงบ้าน
หนึ่งที่แกตัดสินใจไม่อยู่บ้านหลังนี้แล้ว
นอนอยู่คนเดียวก็เป็นห้องนะนอนอยู่

กำลังเอาของอะไรบางอย่างมากรีด ขูดเหมือนกับชั้นล่างข้างบนอะไรอย่างนี้
ก็สงสัยนะ ก็เลยตัดสินใจพี่แจ๊คไปเปิดหน้าต่างดู อืม

เห็นเป็นร่างคนแบบดำเงาเนี่ยตายปีนตาย
กำแพงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยขึ้นมา แล้วก็มีบางเล็บเนี่ยยาวรูดกรีดกำแพงอะ
พอสายตากำลังจะแงะขึ้นไปมองที่บนหน้าต่าง แกก็เลยหงายท้อง
แกรู้ทันทีเลยว่าบ้านหลังนี้ไม่ธรรมดาแล้ว
พอเช้ามาเนี่ยก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับพี่สาวฟัง
พี่แจ๊ค พี่กิ๊กไม่มีท่าทางที่น่ากลัวหรือว่าหวาดกลัวแต่อย่าง
ตกใจอะไรเลยกับเรื่องที่น้องสาวเล่าให้ฟัง
น้องสาวของแกบอกว่า พี่กลับไปอยู่บ้านเราเถอะอย่าอยู่เลยที่บ้านหลังเนี้ย
มันไม่ธรรมดานะมันน่ากลัวมันมีเรื่องแบบนี้
มันไม่ใช่บ้านคนที่เขาอยู่กันแล้วอะแต่พี่กิ๊กบอกคำนึงว่า
เขารักพี่ออสเขาจะรอพี่ออสกลับมา
แกก็เลยเหมือนกับไม่อยากไปยื้อไปล้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเก็บเสื้อผ้าย้ายออกไปวันนั้น ครับ ตั้งแต่นั้นมานะฮะก็ผ่านมาเรื่อย
พี่กิ๊กเนี่ยก็รอรอพี่ออสรออยู่เรื่อยไม่มาสักที
จนวันหนึ่งพี่ออสกลับมาแจ๊คแต่กลับมาการกลับมาของพี่ออสครั้งเนี้ย
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปอยู่ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์
และก็นิสัยของของเขานะฮะ รูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปคือ
คล้ำดำและไม่หล่อเหมือนเดิมแล้วก็ผอมซูบ
และที่เปลี่ยนไปจากกิริยาของเขาคือ ทะเลาะกับพี่กิ๊กเนี่ยคือทุกวันเลย
จากทะเลาะกันเบาๆนะเสียงดังขึ้นดังขึ้นและสุดท้ายก็ตบตีพี่กิ๊ก
แม่ของพี่จีเนี่ยที่อยู่บริเวณตรงนั้นรู้สึกเฮ้ยออสเปลี่ยนไปมากทำไมออสถึงเป็นคนอย่างนี้
เป็นคนที่แต่ก่อนน่ารักไงอัธยาศัยดีแต่ทำไมเขาเนี่ยไม่เหมือนคนเดิมเลย
นะฮะจากนั้นพี่ออสก็ไปไปมามาสุดท้ายก็ไม่กลับมาอีกเลยหายไปเลย
จากนั้นพี่กิ๊กเนี่ยก็ยังรอคอยพี่ออสกลับมาเหมือนเดิม
รอแล้วรอเล่าก็ไม่กลับมาจนตัวเองทนไม่ไหวไง
ก็รู้ว่าแฟนตัวเองทำงานอยู่ที่ไหน เป็นทหารอยู่ที่ไหน ก็เลยตามไปที่ทำงาน
แต่ก็ไม่เจอพี่ออสเจอกับหัวหน้าของพี่ออส
พอเจอหัวหน้าเสร็จปุ๊บก็ตัวเองก็ไประบายระบายความในใจไปปรับทุกข์
ว่าพี่ออสเนี่ยทิ้งลูกทิ้งเมียไม่เคยกลับมาเลยเป็นเพราะอะไร
ช่วยตามให้พี่ออสกลับมาทีได้ไหมแต่หัวหน้าเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยแจ๊ค
กิ๊กเนี่ยไปหาทุกครั้งเลยนะไปบ่อยมากวันเว้นวันจนไปเกือบทุกวัน
ไปตามหาสามีตัวเองแต่ก็ไม่เจอเจอกับหัวหน้าเขานี่แหละ
แล้วก็ไปปรับทุกข์อยู่ตลอดเวลานะครับ จนตัวเองเนี่ยพี่กิ๊กเนี่ย
สืบมาได้จนรู้ว่าพี่ออสเนี่ยไปติดผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งรู้ว่าเหมือนกับกำลังจะแต่งงานกันแล้วอะพี่แจ๊ค โอ้โห
พี่กิ๊กเนี่ยแกเป็นคนบ้านไงแกไม่อยากไปลบลาค่าฟัน
แกก็เลยตัดใจหอบลูกหอบเต้ากลับที่บ้านนอก
แล้วก็ทิ้งบ้านหลังนั้นไม่มีใครอยู่ในช่วงนั้นนะครับ กลับบ้านนอกไป
จากนั้นนะแม่ของแม่ของพี่จีก็ได้เห็นพี่ออสอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าพี่ออสกลับมาครั้งนี้แม่เขาเป็นคนพาไปหาหมอ
เพราะว่าพี่ออสเริ่มไม่ไหวแล้วพี่แจ๊ค เริ่มเริ่มผอมลงผอมลงซูบลง
จากนั้นแฟนใหม่ที่ที่คบกันอยู่ก็ทิ้งแกไปเลย ครับ
จากที่กินอะไรไม่ได้จนพี่ออสเนี่ยเริ่มกินไม่ได้ทุกกินทุกอย่างไม่ได้
แล้วก็ผอมลงผอมลงผอมลง จนไม่ไหวฮะ
คุณแม่เนี่ยพาไปหาหมอตรวจทุกสิ่งทุกอย่างไม่ทราบสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร อืม
ทีนี้แม่ของพี่ออสเนี่ยก็เลยนึกถึงพระพระที่เอามาทำพิธีตอนแรก
ที่เอามาเจอบ้านที่มาอะไรเออที่มาสวดที่บ้านเนี่ย
เข้าไปตามหาเพื่อที่จะให้ดูซิว่าลูกตัวเองเป็นอะไรทำไมถึงมันลงมันมันน่ากลัวและรุนแรงขนาดนี้
พอไปถึงพระรูปนี้ท่านมรณภาพไปแล้วพี่แจ๊ค โอ้โห
แม่ของพี่ออสก็เลยเคว้งเลย ใครชาวบ้านคนไหนที่บอกมีหมอดีหมอดังไหน

แต่สุดท้ายรักษาไม่ได้พี่แจ๊ค อืม
พี่ออสเสีย คือหมายถึงว่าร่างกายไม่ไหว
เสียเลย ใช่ครับ แต่ก่อนที่พี่ออสจะเสียเหมือนเขาทรมานมากเจ็บปวดมากนะฮะ
แม่ของพี่ออสเนี่ยรับเรื่องนี้ไม่ได้เลย
พอลูกชายคนโตของแกเนี่ยแกเป็นคนที่รักมากแล้วก็ฝากอนาคตไว้กับพี่ออสอะ อืม
พอพี่ออสเสียตัวเองก็ซุดโทรมลง และสุดท้ายก็มีอาการเดียวกับลูกของแกเลย อืม
โดยการที่มีอาการปวดท้องนะฮะแล้วก็ผอมลงผอมลงและก็กินอะไรไม่ได้ อ่า
จากนั้นนะฮะก็คนชาวบ้านแล้วก็คนที่อยู่ในบริเวณระแวกหมู่บ้านหลังนั้นนะ
ก็จะรู้ดีว่าแม่ของพี่ออส นอนโหยหวนร้องปวดท้องทุกคืน
เหมือนตัวเองทรมานมากนะฮะทุกคนจะรู้เลยว่าคืนนี้เสียงเนี่ยเป็นแม่ของพี่ออส
เสียงของแม่ อืม ใช่ครับแกจะร้องอย่างนี้ทุกคืนทุกคืน ครับ
และมีอยู่คืนนึงที่แกร้องแล้วเสียงมันเงียบกริ๊บเหมือนตัด
นั่นคือแม่ของพี่ออสเสียชีวิต เสียโอ้โห พอแม่พี่ออสเสียชีวิตนะฮะ
สามีของแกเนี่ยแล้วก็ลูกชายคนเล็กพอรู้ว่าแม่เสียนะ
ก็เลยปล่อยบ้านหลังเนี้ยให้คนเช่าครับพอคนมาเช่า
มันเป็นบ้านหลังใหญ่พี่แจ๊คแล้วก็บ้านสวย
และเช่าในราคาที่ไม่แพงไม่แพงนะฮะพอมาเช่าอยู่อาศัยกันเนี่ย
สิ่งที่ทุกคนไม่ว่าใครจะมาอยู่บ้านหลังนี้
จะรักกันแค่ไหนสิบปียี่สิบปีต้องเลิกลากันหมด
ทะเลาะกันตบตีกันตลอดเวลาที่เข้ามาเนี่ยรักกันนะครับ
แต่พออยู่ได้ไปสักพักต้องมีเรื่องหรืออะไรบางอย่างที่ต้องทะเลาะกัน
ตบตีกัน ใช่จนชาวบ้านเขารู้ว่าบ้านหลังเนี้ย เหมือนมีอาถรรพ์อย่างนี้เหรอ
มันต้องคำสาป เหมือนอะไรบางอย่างกับบ้านหลังเนี้ย
จนไม่มีใครกล้าเข้ามาเช่ามาอาศัยอยู่บ้านหลังนี้อืม
ทีนี้เรื่องราวของบ้านหลังเนี้ยมันก็เลยเงียบไม่มีใครเช่ากลายเป็นบ้านล้าง ครับ
ทางลูกชายคนเล็กของของแม่พี่ยอดที่เสียไป
ก็เลยตัดสินใจคุยกับพ่อบอกว่าขาย อืม
ขายให้กับญาติที่สนิทสนิทกันในราคาที่ถูกมากพร้อมกับที่ดิน ครับ
จากนั้นนะครับก็บ้านหลังนี้ก็ถูกไปอยู่กับญาติแล้ว ญาติญาติของลูกชายแกเนี่ย อืม
ก็รู้ไงบ้านหลังเนี้ยมีประวัติยังไง ก็เลยไปเชิญไปนิมนต์พระ
มารดน้ำมนต์เพื่อปัดรังควานทั้งหมดเลย แล้วก็สั่งลูกน้องให้ทุกคนเนี่ย ครับ
ลื้อบ้านหลังนี้พี่แจ๊ค ลื้อทั้งหลังเลย ต้องลื้อ เออ
คนงานพอลื้อบ้านหลังนี้ พี่แจ๊ครู้ไหมว่าเขาเจออะไร
คำถามอย่างนี้นะ เจออะไรคุณเป้ เขาเจอรูปปั้นคนที่หันหลังชนกัน
ให้หันหลังออกหากันนะพี่แจ๊ค ทุกทีอะ อ้าว
เราจะได้ยินว่าหันหน้าเข้า ถ้าเป็นการทำเสน่ห์ปกติทั่วไปเนี่ย
ให้คนรักคนหลง จะต้องเป็นรูปปั้นที่หันหน้าเข้าหากัน ใช่ครับ ครับ
แต่นี่คือหันหลังชนกันหันหลังออกเออ
ก็มีสายสิญจน์พันรอบตุ๊กตาสองตัวเนี้ยแน่นหนาแน่นหนาเลย
พอชาวบ้านเขาเจอตุ๊กตาตรงนี้เขารู้ทันทีแล้วบ้านหลังเนี้ย
ต้องมีคนทำของใส่ ทีนี้เรื่องราวมันก็กระจายไปทั่ว
แจ๊คจะรู้ว่าคนชาวบ้านแถวนั้นเวลามันรู้เรื่องแบบนี้
ข่าวมันรวดเร็วมากนะ ใช่ครับ ยิ่งกว่าโซเชียลอีกนะ อืม
มันกระจายไปอย่างรวดเร็วนะฮะ แล้วก็ไปสืบเสาะมาว่า
พอคลี่คลายเรื่องนี้มาแล้วก็คือว่า แม่ของพี่ออส
เป็นคนทำของใส่บ้านหลังเนี้ย ทำไมอะ แม่ของพี่ออส
รักกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ฐานะเท่าเทียมกัน แต่ไม่อยากขัดใจลูกชายไง
แต่ใจอีกทางหนึ่งคิดไปอีกอย่างหนึ่ง
จึงออกอุบายฮะการสร้างบ้านหลังนี้
และพระรูปนั้นแม่ของพิจิบอกว่า

การแต่งตัวการสวดมนต์ทำพิธีต่าง

ซึ่งวันนั้นที่มีการนิมนต์พระมา
ที่บอกว่าจะมาทำบุญบ้านเอามาสวด

พอเขารู้ว่าแม่แม่เป็นคนทำเนี่ย
ก็ยังรู้สึกว่าพี่ออสกับพี่กิ๊กเนี่ย

เขาก็ย้อนกลับไปทำของอีกรอบหนึ่งพี่แจ๊ค
เพื่อที่จะทำใส่ลูกตัวเองด้วยนะ
เพื่อที่จะให้ลูกชายตัวเองหลงรักกับผู้หญิงคนนั้น

คือให้ลูกชายกับผู้หญิงที่หมายมั่นปั้นมือไว้รักกัน

ซึ่งตัวเองไม่ได้รู้เลยว่ามันจะมีผลอะไรตามมา
ก็ไปทำเพื่อที่จะให้ลูกชายเนี่ยรักกับผู้หญิงคนนี้

โดยการที่ไม่สามารถกินอะไรได้

มันจะย้อนกลับไปหาคนทำ ใช่
นั่นก็คือแม่ของพี่ออส

ตายอย่างทุกข์ทรมานอย่างลูกชายแกเลย
จากนั้นก็เรื่องนี้ทุกคนก็เศร้ากันหมดเลยว่า
ไม่คิดคิดว่าแม่ตัวเองจะทำใส่ลูกได้ อืม
พี่กิ๊กที่อยู่จากจังหวัดวันหนึ่ง
แกได้มีโอกาสได้กลับมาที่จังหวัดสมุทรประการนะครับ
แล้วก็มาทำงานเป็นพนักงานขายของที่ห้างนะฮะ

สามีใหม่ก็รักแกมากเลย

และสามีของของพี่กิ๊กทุกวันนี้

จากความสงสารกลายมาเป็นความรักฮะ

ก็ยังมีทางดี

เรื่องของการทำคุณสัยมนต์ดำ

เรื่องพวกนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันไม่มีจริง
มันมีอยู่จริงแต่อยากจะบอกอย่างนี้ว่า
ของปลอมก็มีของจริงก็เยอะ
ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคนหลายหลายท่านนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนอย่างเราคนที่เขาเป็นนักธุรกิจจ๋า
หรือแม้กระทั่งคนที่แบบมียศถาบรรดาศักดิ์

เขาเชื่อจริงนะครับว่าการทำคุณสัยมนต์ดำไม่ว่าทางใดทางหนึ่ง
การทำให้คนมารักการทำร้ายคน
ทำให้คนเกลียดกันมันมีอยู่จริง
เพราะฉะนั้นเราฟังเรื่องนี้เราได้อะไรจากเรื่องนี้

ที่คุณแม่ของพี่ออสเป็นคนก่อขึ้นมา
โดยทำร้ายลูกสะพ้ายตัวเอง

มันก็กลับมาหาลูกชายของแกเอง
และมันก็วนกลับไปหาตัวแกเอง
เพราะว่าเขาไม่อยากให้คนที่ไปทำแบบนี้
ใช้คำว่านิยามรับที่ผิดนะฮะ
ถูก มันไม่ใช่ความรักนะการทำแบบนี้อย่าบอกว่ามันคือความรักมันไม่ใช่ความรัก
ไม่ว่าจะเป็นความความรักจากพ่อจากแม่หรือความรักที่เราไปแอบรักใคร
แล้วไปทำแบบนี้ใส่เขาโดยที่เขาไม่เต็มใจอะพี่แจ๊ค สิ่งที่มันตามมา

แล้วเรื่องนี้พี่แจ๊คลองฟังดีนะมันไม่ได้มีผีออกมาหลอกหลอนให้เห็นนะ
แต่สิ่งที่มันน่ากลัวผีมันคือคน
คือคนครับคือความคิดและจิตใจของคนนั่นคือน่ากลัวที่สุดในโลกแล้วฮะ
กับคนที่มีความคิดและจิตใจที่ไม่ดีเป็นลบ
อันนั้นคือสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าผี
เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณเป้พูดแหละครับว่า
สิ่งเหล่านี้อย่าไปยุ่งอย่าไปคล่องอย่าไปเกี่ยวมัน

การที่จะใช้วิธีการเหล่านี้แล้วบังคับให้คนนี้มารักเรามาชอบเรา
มันไม่ใช่ความรักมันคือการบังคับ
กลับกันฮะไปใช้วิธีการแบบนี้ในการไปทำร้ายใครไปสาบแช่งใคร
เหล่านั้นเนี่ยมันจะได้ผลแค่ช่วงแรก
หลังจากนั้นเนี่ยแหละครับคนที่ทำจะต้องรอรับผลกรรมจากสิ่งที่ตัวเองได้ทำไป
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากนะคุณผู้ชม
ฟังฮะฟังให้เป็นอุทาหรณ์ฟังให้เป็นเรื่องเล่าก็แล้วกันฮะ
คืนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณสายมนต์ดำ
แล้วมันฟังแล้วมันได้ข้อคิดอะไรเยอะแยะมากมาย
ค่ำคืนวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราคุณเป้ขอบพระคุณนะครับ

และค่ำคืนวันนี้ครับสถานีผีดุของเราเวลาหมดหมดเวลาครับ

เราจะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

เรื่องของคุณสัยมนต์ดำพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ

ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่านครับ

ครับ